ติดตามนะครับนั่นก็คือฟุตบอลไทยลีกนะครับ
มีคู่เอลกาซิโก้เมืองไทยนะครับเขาเรียกกันว่าอย่างนั้น
เป็นการเจอกันระหว่างเมืองทองพบกับชนบุรีนะครับ
สถิติการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเมืองทองเอาชนะชลบุรีได้ไปกับทั้งเย่าและเหยือเลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าชนบุรีแน่นอนว่าเจอการฤดูการนี้นี่อยากจะล้างตาเลยทีเดียวนะครับ
อดีตแชมป์เก่าไทยลีกสี่สมัยที่ออกสตาร์ทนัดแรกในซีซั่น
ด้วยการพลาดเก็บสามคะแนนไปอย่างน่าเสียดายนะครับ
เกมนี้ลูกทีมของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องของการจัดทัพ
อาจมีการปรับทัพในแนวรับนะครับอาจจะให้สลึงคารพรมสุภะลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริง
แล้วก็เช่นเดียวกับธีรพลย้อเย้ยกองกลางคนใหม่นะครับ
ที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะครับโดยมีตัวหลักอย่างซาดอร์มิยาเซฟนะครับ
วิลเลียมพ็อปลูคัสโฮซ่าวิรเทศป้อมพันธ์รวมถึงอดิศักดิ์ไกรสอนนั้น

โดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติทั้งกิดี้ชันยุคเดนิสมูเยโลแล้วก็ยูบยองซูนะครับ
ลงหน้าตาข่ายรวมไปถึงวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกฤษดากาแมนแล้วก็ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับ
เป็นนักเตะไทยที่เป็นตัวหลักของทีมนะครับ
สถิติการเจอกันอย่างที่บอกไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเมืองทองชนะชลบุรีได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ส่วนเลขที่สองชนบุรีแพ้ให้กับเมืองทองหนึ่งต่อสอง
ก็ชนะได้ทั้งบ้านของตัวเองแล้วก็บ้านของชมบุรีเลยนะครับสำหรับเมืองทองครับ
ต่างฝ่ายต่างก็เสมอกันมานัดแรกนัดนี้นี่ใส่กันไม่ยั้งแน่นอนนะครับ
ที่ทำคนเดียวสองประตูในเกมที่แล้วนะครับ
ซัดไปแล้วสองประตูจากเกมที่แล้วก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับ
ก็เริ่มจากที่บุกไปชนะหนึ่งศูนย์แล้วก็กลับมาเสมอสองต่อสองนะครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับฟุตบอลไทยลีกก็เริ่มที่จะเข้มข้นนะครับ

ก่อนมีโปรแกรมลงประเดิมสนามเกมแรกนะครับ
ซึ่งฟีฟ่าก็ให้ฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมงด้วยกัน

แล้วก็นักกีฬาเนี่ยก็ได้ร่วมกันทำพิธีรวมใจ

ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อรวมพลังสร้างความสำเร็จ

จากนั้นโค้ชหมีรักพลสายเนธงาม

เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับสนามแล้วก็ลูกฟุตบอลนะครับ
หลังการซ้อมครับโค้ชหมีรักพลสายเนธงาม
ก็บอกว่าทราบอยู่แล้วว่าโปรตูเกตเป็นแชมป์ยุโรป
การพบกันเกมนี้ก็ถือว่าเป็นงานหินนะครับ
แต่ว่าก็ถือว่าไทยนั้นเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ
เช่นเดียวกับการที่จะเจอกับโมโรโกแล้วก็หมู่เกาะโซโลมอนด้วยนะครับ

ส่วนคนนี้ครับนายวันก้าขวัญแก้ว
ผู้สื่อข่าวประจำทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ที่ร่วมเดินทางไปติดตามทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ก็วิเคราะห์ว่าทีมไทยนั้นมีโอกาสที่จะได้ห้าคะแนนนะครับ

ซึ่งสองเกมแรกที่จะเจอกับโปรตูเกสแล้วก็โมร็อกโก

ส่วนเกมสุดท้ายที่จะพบกับหมู่เกาะโซโลมอน
น่าจะไม่พลาดเก็บสามคะแนนนะครับ
เพื่อเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายต่อไป
ก็สำหรับ สาม เกมของทีมชาติไทยในรอบแรกนะครับ

ทีมชาติไทยนั้นก็น่าจะสู้ได้อย่างสนุกสูสี
เพราะว่าในประวัติศาสตร์นั้นเราเคยแพ้โปรตุเกส
อย่างเคสชิลเนี่ยวันนี้มีการพัฒนาขึ้น

ทราบข่าวว่าทางโปรตุเกสเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องนักเตะ
ที่อาจจะป่วยแล้วก็ลงสนามไม่ได้
อย่างราฟาเอลก็มีปัญหา
ทีมไทยมีโอกาสจะแบ่งแต้มกับทางโปรตุเกสได้

ซึ่งจะเจอกับโมร็อกโกแชมป์ ทางแอฟริกา
แล้วก็เพิ่งเป็นแชมป์อารับล่าสุดมา

ที่อาจจะมองได้ว่าไม่แพ้โปรตูเกตสำหรับทีมไทย
ก็มองว่าเกมนี้ทีมไทยอาจจะได้เพียงหนึ่งแต้ม

แล้วก็ปิดท้ายในนัดที่สามเจอกับหมู่เกาะโซโลมอน
ซึ่งก็ถือว่าพวกเขานั้นเข้ารอบมาหลายสมัย

เสร็จทีมชาติไทยน่าจะได้ห้าคะ
นนนะครับจากในรอบแรกทั้งสามนัด

โปรแกรมของฟุตซอลทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์โลก
ก็จะลงแข่งขันรอบแรกสามนัดนะครับ

ทั้งสามนัดลงแข่งขันเวลาเที่ยงคืนนะครับ
ครับก็ผลงานของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ตั้งแต่ปีสองพันสิบสองที่เราเป็นเจ้าภาพเองนะครับ
เราเข้าถึงรอบสิบหกทีมสุดท้าย
ครั้งล่าสุดที่โคลมเบียปีสองพันสิบแปดนะครับ
เราก็สามารถที่จะจบอันดับสิบหกครั้งนี้

เราจะเข้าไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้